โดย โดยตรวจสอบกับกกตที่เป็นผู้ใช้เงิน
การยื่นญัตติด่วนของฝ่ายค้านถึงสามญัตติเพื่อจะขอตรวจสอบกระบวนการได้มา
ซึ่งสวแบบนี้จะทำให้การทำงานของสวสะดุดหรือเกิดปัญหาขึ้นไหมคะ?
ไม่สรุปเพราะว่า ขณะนี้ก็เป็นเพียงข้อกล่าวอ้าง
ซึ่ง ก็ใครก็กล่าวอ้างได้นะครับ
แล้วก็ญัตตินี้ก็ยังไม่ทราบว่าสภาจะรับไว้

การตั้ง ญัตตินี้เข้าไปแล้วมีการพิจารณาในที่ประชุมสภาค่ะ ตัวสวเองสามารถที่จะออกมาชี้แจงหรือว่าให้ข้อเท็จจริงกับสภาได้

ถ้าเป็นเรื่องคุณสมบัติของสว นะฮะมันก็ไม่เกี่ยวไม่มีอำนาจที่จะพิจารณา
เรื่องคุณสมบัติของสวว่าชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่
มันต้องไปอยู่ที่กระบวนการอื่นที่จะดำเนินการได้
มีเยอะแยะไปนะครับในเรื่องตรวจสอบคุณสมบัติ
ไม่ใช่เพียงแต่เข้าชื่อ ตรวจสอบต่อวุฒิสภาเท่านั้
ยังไปมีกระบวนการอีกเยอะ ผมไม่บอกหรอกนะฮะที่สามารถจะทำได้
ส่วนการ ยื่นญัตติมาแล้วเป็นข่าวนะฮะก็เป็นข่าวไป
จะไปสัมพันธ์ได้ยังไงจะไป โยงถึงโหวตถึง ท่านนายกนี่ยิ่งไปไกลเลยนะฮะ
เพราะว่า เอ่อ มันจะต้องไป
ไปถึงอำนาจของสวโยงไปถึง ว่าการปฏิบัติ
หน้าที่ของสว ในบางเรื่องเนี่ยนะฮะมีบางคนเขาก็บอก
มันกระทบถึงสิ่งที่ แล้วไปก็มีอันนี้เราผมไม่ตอบ
เกินกว่าที่จะตอบได้ นะฮะ ไม่ใช่ว่า มีปัญหาอะไร

ใช้กลไกมาตรา แปดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญ เพื่อพิจารณาส่งไปศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้

เอ่อ อำนาจหน้าที่นี่ยังไม่ยังมองไม่เห็นนะ ก็ต้องไปดูเรื่องประเด็นจริยธรรมประเด็นอะไรต่างๆนะครับ
มองไม่เห็น นะพูดพูดลอยๆพูดยังไงก็พูดได้ กล่าวหาไงก็ได้นะฮะ
ก็เป็นเพียงคำกล่าวหา แล้วก็ญัตตินั้นก็ รอให้เข้าสภาซะก่อน
รอให้มีการรับซะก่อนนะแล้วว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
แต่ในเบื้องต้นผมก็อธิบายได้แค่นี้